ช่วงนี้หลายพื้นที่อากาศถือว่าดีนะคะกรุงเทพเองเมื่อเช้าเนี่ยอากาศก็เย็น
ใครที่ขึ้นไปเที่ยวนะคะอากาศกำลังดีแต่ที่น่าเป็นห่วงอยู่ที่ภาคใต้
เมื่อไหร่ก็ตามที่เข้าหน้าหนาวภาคใต้เนี่ยจะเจอฝนเจอน้ำท่วมหนักทุกทีเลยนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมที่ทางภาคใต้เนี่ยเริ่มจะคลี่คลายลงบ้างแล้วค่ะ
แต่ว่ายังมีหลายพื้นที่นะที่ต้องเผชิญกับน้ำท่วมสูงโดยเฉพาะที่จังหวัดพัทธลุงนะคะ
มีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ครัวเรือนแล้วค่ะ
พัทธลุงเองยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลาห้าอำเภอนะคะ
อำเภอบางแก้วแล้วก็อำเภอปากพยูน
ระดับน้ำเนี่ยท่วมสูงเลยเพราะว่ามีคลื่นลมในทะเลสาบสงขลาพัดหนุน
โดยเฉพาะพื้นที่หมู่ที่หนึ่งสี่เก้าในตำบลลำปำอำเภอเมืองเนี่ยนะคะ

มีการอบพยพครัวเรือนแล้วก็สัตว์เลี้ยงไปไว้ในที่ปลอดภัยแล้วด้วย
เบื้องต้นที่พัทธลุงสรุปสถานการณ์น้ำท่วมเอาไว้แบบนี้
นะคะ จังหวัดพัทลุงมีพื้นที่ประสบภัยทั้งหมด สิบเอ็ด อำเภอด้วยกัน
ประชาชนได้รับผลกระทบแล้วกว่า เก้าหมื่นห้าพัน ครัวเรือนค่ะ
ไปดูที่จังหวัดสงขลากันต่อนะคะ
ชาวบ้านที่อาศัยอยู่พื้นที่ติดริมทะเลสาบสงขลาสองฝั่งในห้าอำเภอ
ทั้งฝั่งอำเภอควรเนียงแล้วก็ฝั่งคาบสมุทรสถิงพระ
น้ำในทะเลสาบสงขลายังคงหนุนเข้าท่วม
บ้านที่อยู่ลึกเข้าไปริมทะเลสาบสงขลาค่ะ
ซึ่งมวลน้ำก็ไหลมาจากพื้นที่จังหวัดพัทธลุงเนี่ยแหละค่ะ
หลายคนต้องใช้ชีวิตโดยที่เหมือนติดเกาะอยู่กลางน้ำ
เหมือนบ้านเป็นเกาะแบบนั้นมีน้ำล้อมรอบตลอดเลยนะคะ
โดยสถานการณ์น้ำท่วมที่สงขลาค่ะ
มีพื้นที่ถูกน้ำท่วม สิบสาม อำเภอจากทั้งหมด สิบหก อำเภอนะคะ
มีเพียงสามอำเภอที่รอดแต่ที่ว่ารอดเนี่ย
คือไม่ใช่ว่าไม่ท่วมนะท่วมเหมือนกันแต่ไม่หนักมาก
คืออำเภอเทพาอำเภอนาทวีแล้วก็อำเภอสบาย้อยค่ะ
สถานการณ์ก็เริ่มคลี่คลายแล้วยกเว้นพื้นที่ริมทะเลสาบสงขลานะคะ
ส่วนที่สุราชธานีสถานการณ์น้ำท่วมขยายวงกว้าง สิบห้า อำเภอ

เขาบอกว่ามวลน้ำปีนี้น่าจะมากกว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อีกนะ
พื้นที่หลายจุดเนี่ยระดับน้ำเนี่ยไล่ตั้งแต่สามสิบเซนติเมตรขึ้นไปถึงกว่าสองเมตรอะค่ะ
ท่วมหัวไปเลย ใช่ แล้วก็เขาบอกว่าสภาพอากาศเนี่ยดูดีขึ้น
เพราะว่าเริ่มมีแสงแดดให้เห็นตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้แล้ว
หลังจากที่ฝนตกมาตลอดเพิ่งจะมียี่สิบกว่าชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะที่ฝนหยุดตก
งั้นก็ต้องลุ้นให้อย่าตกลงมาอีก ใช่
ตอนนี้กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสุราธานี
สรุปสถานการณ์ล่าสุดแล้วนะคะว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบเนี่ยเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครัวเรือน
ส่วนที่นครศรีธรรมราช พื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมเนี่ยนะคะ หลายพื้นที่เลย
ทั้งอำเภอเมืองอำเภอเฉลิมพระเกียรติอำเภอพระพรมอำเภอท่าสารา
อำเภอเชียนใหญ่แล้วก็อำเภอปากพนัง
เขาบอกว่าน่าจะถูกน้ำท่วมขังหนักแล้วก็นานกว่าทุกอำเภอ
เพราะว่าตรงนี้คือพื้นที่สุดท้ายก่อนที่น้ำจะลงไปในทะเลค่ะ
น่าจะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะคะกว่าจะระบายน้ำได้หมด
ส่วนอำเภออื่นถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกซ้ำอีกในสองวันนี้เนี่ย
ระดับน้ำก็น่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้แล้ว
แต่ที่นครศรีธรรมราชมีรายงานผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
ศพด้วยกันค่ะจากเหตุน้ำท่วมนี่แหละ
ซึ่งรายล่าสุดรายที่สิบสองเนี่ยนะคะเป็นผู้ชายอายุห้าสิบเจ็ดปี

ถูกน้ำป่าพัดร่างศูนย์หายไปตอนตีสามของวันที่สองธันวาคม
ขณะกำลังเดินกลับบ้านในสวนยางพาราค่ะ
แล้วชาวบ้านก็ไปเจอว่าร่างเนี่ยลอยติดอยู่ที่ต้นไม้
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบร่างกายแล้วก็ไม่พบบัตรแผล
หรือร่องรอยจากการถูกทำร้ายนะคะ
คุณหมอก็ระบุสาเหตุการเสียชีวิต
ว่าเกิดจากการสำลักน้ำและขาดอากาศหายใจ